ปฏิเหตุเกิดขึ้นนะคะริมถนนเพชรกะเสมในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ทำให้รถเนี่ยชนกันพังยับเยินเสียหายกว่า ยี่สิบเอ็ด คันบาดเจ็บกว่า สิบสี่ คนด้วย
เหตุนี้นะเขาแพร่กระจายในโลกโซเชียลบอกโอ้โหระเนระนาดกันหมดเลย
เพราะไอ้เศษมันไก่ที่มันตกมาจากรถกระบะเนี่ยนะฮะทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่นะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ค่ะรับแจ้งเหตุรถเฉียวชนกันบนสะพานต่างระดับข้ามแยกเจดีหัก
ฝั่งล่องใต้ถนน เพชรเกษมอำเภอ เมือง จังหวัด ราชบุรีว่ารถชนกัน ยี่สิบเอ็ด คันมันยังไม่ผัว ถ้าผมยืนอย่างนี้เลยครับ
ทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนัก
ตำรวจภูทรเมืองราชบุรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูเลยนะคะ
พบรถกระบะรถยนต์เฉียวชนกันทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดคัน
แต่ที่สำคัญมีคนเจ็บนะเยอะด้วย
เลยนะคะจำนวนนี้ก็มีบาดเจ็บเล็กน้อยทำแผลในที่เกิดเหตุสิบราย
ส่วนที่เหลือก็ส่งโรงพยาบาลราชบุรี
อาการบาดเจ็บเนี่ยก็เกิดจากแรงกระแทกแล้วก็ถูกเศษกระจกที่แตกเนี่ยบาดนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายพลาธรทัพทิมสุขอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นคนขับรถกระบะที่บรรทุกเศษมันไก่มาเต็มคันรถนี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะบรรทุกใส่ถุงมาแบบนี้
แต่ผ้าใบนี้นะคะที่คลุมที่ปิดถุงเอาไว้เกิดแตกขึ้นมา
มันก็เลยทำให้เศษมันไก่ที่แพ็คมาแบบนี้ร่วงหล่นลงถนน
คราวนี้ค่ะมันก็ทำให้รถที่ขับตามมาเหยียบ
พอเหยียบมันก็ลื่นไงคะมันเป็นเศษมันไก่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
รถที่ชนเนี่ยรถที่มาเหยียบมันไก่มันก็หมุนคว้าง
รถที่ขับตามมาเรื่อยก็เลยชนกันระนาวเลยค่ะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดเป็นเหตุโกลาหลวุ่นวายแบบนี้
ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งเก็บกวาดเศษมันไก่
แล้วก็อำนวยการจราจรเพื่อให้รถสามารถสัญจรไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ
เข้าไปขาดถุงตกสามถุงแล้วยังไง ถูกครับปีตัวเดียวเข้าสาย แล้วรถรถรถคันนี้คันดำนะพี่พอหักลบมันก็เลยมุ่นเขาไม่ได้เหยียบลื่นนะ อ่า รถคันดำ มันมันลื่นป่ะ หักรอบเขาไม่ได้เหยียบเขาหักลบแล้ว มันหมุน
จากนี้ตำรวจก็จะสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง